มีมัด มีแม่ มีแฟน มีลูกชาย แล้วก็มีลูกสาวค่ะ
เมื่อ หก ปีที่แล้วค่ะ มัดเป็นนักร้องต้องขายรูปร่าง
ก็เลยเกิดการอยากกินเพื่อให้ตัวเองสวย
ยาลดน้ำหนักค่ะยาทำให้ผิวขาว
คไตบวมน้ำค่ะ จากตอนแรกน้ำหนักมัด ห้าสิบ กิโล ตอนนี้น้ำหนักมัด หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลค่ะ ทุกวันนี้นะคะ
มัดมีอาชีพรับจ้างทำเศษผ้าค่ะ กิโลละสิบบาทค่ะ ช่วงนี้โควิดพี่ขายไม่ได้เลยค่ะลำบากมากค่ะ เราเหมือนเป็นเสาหลักอะค่ะ มีภาระที่ต้องดูแล อยากได้เงินรางวัลมาใช้หนี้ค่ะ
เป็นหนี้นอกระบบค่ะอยู่ สี่หมื่น บาท

เพื่อจะหาเงินไปปลดหนี้ให้คุณแม่
จะสักกี่ปี ให้รอรอพี่ก็รอได้
ขอเพียงอย่าเผลออย่าเปลี่ยนใจ
เอาหัวใจไปให้ใครขอร้อง

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน

แผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับแฟนๆรายการของเรานะครับที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้ทั่วประเทศครับ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาของเราครับ สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับหลังเคารพทงชาติแล้วทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์
คุณผู้ชมเปิดมาจะพบกับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เป็นรายการที่เยียวยาเป็นรายการที่ให้กำลังใจนะครับกับผู้ที่มีรายได้น้อยและผู้ที่กำลังประสบปัญหาในเรื่องของเงินทุนที่จะเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตเพราะเราแจกเงินทุนสูงสุดเลยนะครับถ้าทำได้ร้องครบสิบเพลงรับไปเลยครับ

และตอนนี้ค่ะนักสู้ชีวิตคนล่าสุดของเราก็พร้อมอยู่แล้วค่ะเธอเป็นหญิงแกร่งค่ะเป็นคุณแม่ที่สู้เพื่อลูกอย่างเต็มที่ค่ะไปชมภาพเรื่องราวชีวิตกัน
ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
หนูชื่อนางสาวกุณธาริน นามสกุลศรีแก้ว อายุ ยี่สิบเก้า ปี ชื่อเล่นชื่อว่ามัด มาจากจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ที่บ้านมัดอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าคนค่ะมีมัดมีแม่มีแฟนมีลูกชายแล้วก็มีลูกสาวค่ะ
แม่นะคะชื่อว่าแม่แมวอายุห้าสิบแปดปีค่ะ
เมื่อหกเดือนที่แล้ว แม่ขับรถมอเตอร์ไซค์เพื่อจะไปส่งของ
แล้วทีนี้ก็มีเด็กตัดหน้าค่ะเป็นเด็กนักเรียน
ด้วยความที่แกไม่ไม่อยากชนเด็กแกก็หักหลบ

แต่ว่าพอมาลุกขึ้นได้จับรถขึ้นได้คุณแม่ก็เริ่มเลยรู้ตัวว่าตัวเองแขนข้างขวามีปัญหาแล้วพอไปเช็คก็เอ็กซเรย์ถึงสามครั้งเลยถึงจะรู้ว่ากระดูกหัวไหล่มันหัก คือโรคประจำตัวก็มี
ความดัน แล้วก็ไปขี่รถเกิดอุบัติเหตุ
แขนหักตอนหักนี่ทรมานมากเลย
ทำอะไรก็ไม่ได้คนเคยทำงานไม่ได้ทำ
แล้วแขนก็ต้องมาคล้องไว้อยู่เงี้ยตลอด

หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุแล้ว คุณแม่ก็ยกแขนไม่ได้
จากที่แม่เคยยกของหนักได้ยกไม่ได้
แกก็มีความเสียใจอยู่ในใจค่ะ
คนที่สองนะคะเป็นแฟนมัดชื่อว่าบอลอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ

ทางบริษัทนะคะติดต่อให้เราไปส่งสี
ตามบริษัทที่เขาแนะนำมาก็เป็นสิบถังบ้างยี่สิบถังบ้างห้าสิบถังบ้าง

คนที่สามคือลูกสาวค่ะอายุสี่ขวบชื่อน้องจันเจ้าค่ะ
น้องจันเจ้าเป็นเด็กน่ารักค่ะ ช่างพูด ช่างคุย

ไปทางไหนเขาก็จะรู้ชื่อโอ้ยจันเจ้ามาแล้ว
คนที่สี่ตัวแสบเลยค่ะลูกชายหนูชื่อน้องอาบาสค่ะอายุสามขวบค่ะ
อาวาเป็นเด็กที่น่ารักค่ะ ฉลาดพูดเก่ง เถียงเก่ง
คนที่ห้าคือตัวมัดค่ะตอนนี้มัดป่วยเป็นโรคไตบวมน้ำค่ะ
เกิดมาจากเมื่อหกปีที่แล้วค่ะ มัดเป็นนักร้อง
นักร้องในที่นี้ก็คือต้องขายรูปร่างขายเสียงนะคะ
เป็นนักร้องตามผับก็เลยเกิดการอยากกินเพื่อให้ตัวเองสวย
ยาลดน้ำหนักค่ะ ยาทำให้ผิวขาว แขนขาเรียว จากไขมันตัว burn ไขมัน
ทุกอย่างเลยที่มันครอบคลุมเกี่ยวกับร่างกายมัด
กินวันหนึ่งอะพี่ตกวันละสิบห้าเม็ดกินติดต่อกันหกปีค่ะ
วันหนึ่งหนูเจ็บท้องมากเลย ก็ไปโรงพยาบาล
เขาพูดกับหนูมาคำนึงว่าน้องพร้อมจะคลอดแล้วนะ

หน้าท้องก็ไม่ออกด้วยความที่โบราณเขาว่าท้องสาวท้องแรก
ลูกหนูออกหกเดือน อยู่ในตู้อบทั้งหมดยี่สิบเก้าวัน
เขาตรวจขึ้นวัดหายใจอะไรทุกอย่างปกติหมด
แต่พอออกจากโรงพยาบาลได้สองวันแม่เขาก็ย้ายลูกหนูไปอยู่ระยอง

วันผ่านไปน้าสาวโทรมาว่าลูกสาวหนูตัวเหลือง
ก็ต้องไปรับจากระยองเพื่อตีขึ้นมาผ่าตัดตับ

พอผ่าตัดตับเสร็จแล้วก็เอาไปโรงพยาบาลเด็ก

เขาแจ้งหนูมาว่าลูกหนูจะตายภายในสามเดือน
เขาให้แฟนหนูเซ็นยอมรับว่า
ถ้าลูกหยุดหายใจให้ถอดเครื่องช่วยหายใจ

หนูก็เอาลูกกลับมาเลี้ยงที่บ้านบ้านหลังนี้เนี่ยค่ะ

อยากขอโทษเขาในสิ่งที่หนูทำกับเขาอะค่ะ

อยากขอโทษที่ ทำลายชีวิตเขา
เขาน่าจะเกิดมาแล้วเหมือนพี่น้องเขาที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ค่ะ

จากการที่มัดนะกินยาเสริมอาหารต่าง

มันก็ส่งผลให้ตัวมัดต้องเป็นโรคไตบวมน้ำค่ะ

แต่มันออกได้ไม่เท่ากับที่เราทาน
มันก็จะทำให้เราเจ็บแขนบ้าง

ตอนนี้น้ำหนักมัดหนึ่งร้อยสิบห้ากิโลค่ะ
ทุกวันนี้นะคะมัดมีอาชีพรับจ้างทำเศษผ้าค่ะ
ก็คือทำส่งโรงงานเป็นกิโลละสิบบาทค่ะ
ก็ช่วงนี้โควิดพี่ขายไม่ได้เลยค่ะ
เมื่อก่อนยังพอได้บ้างวันละถุงถึงสองถุงก็พอให้มีรายได้
แต่ตอนนี้ไม่มีไม่มีใครซื้อเลยค่ะทำกองอย่างเดียวเลย
แล้วก็ผ้าที่เราลงทุนไว้ก็จมหมดเลยค่ะ

เรามีภาระที่ต้องดูแลเรามีแม่
มีทั้งสามคนที่เขาต้องรอเงินจากเราอะ

เป็นหนี้นอกระบบค่ะอยู่สี่หมื่นบาท

ก็คือทำธุรกิจผ้าด้วยกัน ลงทุนด้วยกัน
แต่วันที่ได้กำไรเขาเอากำไรหนีไป

ก็คือทุนมันก็เกิดจากการที่ไปกู้ยืมเขามา
ก็คือจ่ายรายวันเขาวันละสี่ร้อยค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เขาลดให้ให้จ่ายวันละสามร้อยจ่ายทุกวันค่ะ
จ่ายดอกมาสามปีแล้วค่ะ
วันนี้ตั้งใจมาสู้ในรายการร้องได้ให้ล้าน
ตั้งใจเต็มที่ค่ะเพื่อจะหาเงินไปปลดหนี้ให้คุณแม่
สู้เต็มร้อยค่ะสู้เต็มร้อยเลย
มาพบกับคุณมัดครับ
หญิงสาวผู้ประสบภัยจากฤทยา
จะขอสู้เพื่อมารดาและลูกที่รักดั่งดวงใจ
เชิญพบกับคุณมัดครับเชิญครับ

เชิญตรงกลางเลยครับผม
ตรงกลางนี้นะครับก็จะเป็นที่ยืนของนักสู้ชีวิต

คุณมัดมากับครอบครัวนะคะมากันเป็นครอบครัวใหญ่เลย

มีคุณแม่นะครับคุณแม่แมว

ลูกสาวคนโตนะน้องจันเจ้า
แล้วก็ลูกชายคนเล็กน้องบาสนะครับทั้งสี่ท่าน

ดูในภาพชีวิตเมื่อสักครู่นี้ของคุณมัดนะคะ
ตอนมีอยู่ช่วงหนึ่งเฟี้ยวมากนะ

ตอนนั้นตอนอายุสิบเก้าค่ะ
ตอนนี้คุณมัดอายุเท่าไหร่คะท่านโทษ

ตอนนั้นน้ำหนักห้าสิบค่ะ

ตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลค่ะ
ปีมันบวกมาเป็นหนึ่งร้อยสิบห้ากิโลบวกมาหกสิบห้ากิโลกรัม

ปัจจัยหลักเลยค่ะคือเกิดจากการทานยาลดน้ำหนัก
ไม่ว่าจะเป็นเบิร์นหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตากักเก็บไขมันทุกอย่าง
อะไรที่เขาว่าดีน้องมัดกินทุกอย่างเลยค่ะ

สิบเก้ามันคุมอยู่ไหม

ไม่ค่ะมัดเป็นคนทานไม่เก่งไม่ทานน้ำอัดลมและไม่ทานขนมขบเคี้ยว

คือมันเหมือน ภาษานักร้องอะค่ะ
อายุขึ้นใช่เราก็กลัวว่าน้ำหนักเราจะขึ้นตามอายุ
ใช่ค่ะแล้วก็กลัวว่าถ้าเกิดเรามีอะไรที่ผิดพลาดไปในการกินอาหาร
เราก็กลัวรูปร่างเราจะไม่เหมือนเดิมแล้วเราจะเอากลับมาไม่ได้อย่างนี้ค่ะ

ใช่ค่ะตอนแรกที่เริ่มกินนะคะวันละสามเม็ดหนึ่งอาทิตย์
น้ำหนักสองกิโลหายเกลี้ยงเลยค่ะทั้งที่หนูก็กินข้าวปกติ
มารู้ตัวอีกทีก็ ตัวเองอายุยี่สิบอะค่ะผ่านไปหนึ่งปี

ต่อวัน เป็นยาลดความอ้วนล้วน ใช่ค่ะ
เป็นยาลดความอ้วนเกี่ยวกับร่างกายทุกส่วนเลยค่ะ

โอ้โหภายในหนึ่งปี ใช่ค่ะ
กินมาเรื่อยก็ยังไม่มีผลกระทบอะไร

เจ็บท้องแล้วก็ไปหาหมอ
หมอเขาบอกว่ามัดกำลังจะคลอดลูก
ตกใจไหม ช็อกเลยค่ะมันเป็นเสาหลักของบ้าน
อยู่ดีวันหนึ่งคุณหมอแจ้งมาว่าเรากำลังจะคลอดลูก
เดี๋ยวนะคุณมัดระยะทางระหว่างที่ก่อนจะไปถึงคุณหมอเนี่ย
มันไม่มีสิ่งผิดปกติในความเป็นภาวะผู้หญิง
ที่เรารู้เลยเหรอว่าประจำเดือนขาดหรือว่าอะไรแบบนี้
มีค่ะมีแต่ว่ามันเป็นกระปิบกระปอย
ซึ่งหลังจากที่น้องคลอดไปแล้ว
ก็คือถามคุณหมอค่ะในความสงสัยของเรา

ก่อนหน้าที่จะตั้งคันเราทานอะไรไหม

ทีนี้พอคลอดออกมาคุณมัดนึกย้อนว่า

แล้วพอบอกกับคุณหมอแล้วคุณหมอว่ายังไงคะ
คุณหมอเขาบอกว่าเป็นเพราะยา
แล้วได้บอกไหมคะว่าเราไม่ทราบเลยว่าเราตั้งคัน
บอกค่ะหนูก็บอกเขาไปว่าหนูไม่ทราบว่าหนูตั้งท้อง
ก็เลยบอกคุณหมอไปเพราะว่าก่อนอันนี้ก็
มีประจำเดือนซึ่งคุณหมอเขาบอกว่า
นั่นแหละครับเขาเรียกว่าแท้งคุกคาม

ลูกคนแรกที่คลอดก่อนกำหนดเนี่ย

หลังจากนั้นรับมือกับเรื่องนี้ยังไง

เพราะว่าเราคุณแม่เองก็รับไม่ได้

ซึ่งตอนเราท้องอะค่ะเราท้องแบบท้องไม่มีพ่ออะค่ะ

พอเรามารู้ว่าเราตั้งท้องแล้วลูกเรามาเป็นแบบนี้อีก
ก็เลยรู้สึกเครียด
ก็เลยคุณหมอเขาก็มาเรียกว่าไปให้นมลูก
เราก็เลยเดินไปที่ห้อง เก็บตัวลูกเราอยู่ในตู้ค่ะ
ก็มองหน้าเขาอยู่ดีน้ำตาก็ไหลออกมา
แล้วก็ คิดว่าเราจะทำยังไงต่อ

ในเมื่อเขาออกมาแล้วเราก็ ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุด

แล้วหมอแจ้งกับคุณมัดไหมคะว่าน้องจะเป็นยังไงหลังจากนี้
คุณหมอแจ้งค่ะคุณหมอว่าบอกว่าน้องไม่มีพัฒนาการทางด้านสมอง

จะได้แค่แอ้อ้อแอธรรมดาไม่สามารถยกมือยกแขน

เราก็ ทำใจอะค่ะ
แล้วคุณหมอได้แจ้งไหมคะว่าน้องจะสามารถอยู่กับเราได้นานเท่าไหร่

พอได้ยินอย่างนั้นคุณมาตกใจไหม
แต่มาทำอะไรไม่ได้
แล้วหลังจากนั้นนะคะทำยังไงดูแลลูกยังไงบ้าง
เขาให้เซ็นว่าถ้าเกิดน้องไม่หายใจ
เราจะถอดเครื่องช่วยหายใจทันทีโดยที่จะไม่ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่

หนูบอกว่าหนูไม่ขอเซ็นแต่หนูจะขอรับลูกกลับบ้าน
สุดท้ายคุณมันก็เอาน้องกลับมาเลี้ยงที่บ้าน
แล้วน้องใช้เวลาร่วมกันกับคุณแม่ได้นานเท่าไหร่คุณมัด

ช่วงนั้นถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีของคุณมัดไหมคะ
เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดค่ะแล้วก็เป็นช่วงเวลาเหมือนการไถ่โทษด้วยค่ะ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้กี่ปีแล้วคุณมัด
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ที่น้องจากไปสี่ปีจะห้าปีแล้วค่ะ
เห็นบอกว่าระหว่างที่เลี้ยงน้องคุยกับน้องทุกวัน

จะเป็นคำพูดที่หนูพูดทุกเช้า ทุกเที่ยงทุกเย็น
ขอโทษลูกขอโทษแม่ค่ะ
โทษที่ มีเขาแล้วไม่สามารถมีเขาเหมือน ครบสามสิบสองได้ค่ะ
โทษเขาทุกวัน มันเป็นความรู้สึก ของคนเป็นแม่ที่ มันเจ็บอะค่ะ
เจ็บตรงที่ถ้าเรารู้สักนิดว่าเรามีเขา ครับ
หนูคงจะหยุดกินยาค่ะ

คุณมัดไม่รู้ไม่รู้จริง
เป็นท้องแรกเป็นท้องสาวด้วย

ถ้าวันนี้ลูกดูอยู่ค่ะอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง

เป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตแม่
ถึงแม่จะไม่เคยรู้ว่าแม่จะมีแจมมาก่อน
แต่แม่ก็ดีใจที่แม่ได้เห็นหน้าแจมทุกเช้า

ที่แม่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำลายชีวิตแจม
หวังว่าแจ้มจะยกโทษให้แม่
และแจนจะอยู่ในความทรงจำของแม่และครอบครัวตลอดไปค่ะ
นี่คือในส่วนของภาคอดีตนะคะ

ซึ่งคนเราย่อมมีอดีตที่ถูกต้องบ้างผิดพลาดบ้างเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะคะ
เดี๋ยวเราจะร้องเพลงกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณมัด
แล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อเพราะว่าน่าจะมีเรื่องราวอีกเยอะอีกหลายเรื่อง
ครับวันนี้ก็มาเป็นนักสู้ชีวิตในรายการของเรานะครับ
ก็เป็นเรื่องราวในอดีตตอนนี้ปัจจุบันและอนาคตอยู่ตรงนี้แล้วกับครอบครัวที่อยู่ทางด้านล่าง
คุณมัดครับขึ้นมาอยู่บนนี้แล้วผมก็จะต้องถามเหมือนกันนะครับ
ว่ามารายการของเราแล้วต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเราเท่าไหร่ครับ
แสนบาทค่ะ หนึ่งแสนบาทครับ หนึ่งแสนบาทสำหรับคนที่เคยเป็นนักร้องมาก่อนในรายการของเราร้องเพลงให้เราฟังโดยเนื้อเพลงถูกต้องหมดแค่หกเพลงเท่านั้นนะครับคุณพัฒน์
แล้วก็มีตัวช่วยให้สามตัวช่วย ถ้าได้ไปจริงจะเอาไปทำอะไรบ้างครับ ค่ะ
อยากไปใช้หนี้ให้คุณแม่ค่ะ ที่เป็นหนี้นอกระบบค่ะ แล้วก็ส่วนหนึ่งอยากจะเปิดร้านนะคะเป็นร้านขายของไว้ให้คุณแม่เพราะว่าตอนนี้คุณแม่ทำงานแบบเดิมไม่ได้แล้วค่ะ ค่ะ
เพื่อเราจะได้ดูแลคุณแม่อยู่ใกล้แล้วก็ให้มีรายรับรายจ่ายที่เราเห็นตัวเงินมากกว่าทุกวันนี้ที่ทำอยู่อะค่ะ
เป็นหนี้นอกระบบอยู่เท่าไหร่อะคะ สี่หมื่นส่งเป็นรายวันหรือรายเดือน รายวันวันเท่าไหร่คะ ส่งมากี่ปีแล้ว เป็นหนี้นอกระบบอยู่สี่หมื่นค่ะ ใช่ค่ะรายวันค่ะ วันละสี่ร้อยค่ะ
ส่งมาสามปีกว่าแล้วค่ะ ขอให้วันนี้นะขอให้ได้ค่ะ ขอให้ได้ขอให้ ได้ นะครับ ขอให้ได้นะครับการที่ จะเริ่มต้นอะไรใหม่อย่างแรกเลยแน่นอนต้องเคลียร์ของเก่าก่อน ใช้หนี้ก่อนไม่มีหนี้ปุ๊บทุกอย่างมันจะแจ่มใสขึ้นมาไม่น่ายากครับคุณมัดถ้าเคยเป็นนักร้องมาก่อนหกเพลงกับสามตัวช่วย ค่ะ
เรามาเริ่มกันหนึ่งเพลงก่อนเลยดีกว่าจะได้ฟังเสียงพ่อๆของคุณมัดด้วยนะครับกับเพลงแรกครับเพลงที่หนึ่งเพลงนี้มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทถ้าพร้อมแล้วอินโทรมาเลยครับ
อินโทรเพลงแรกค่ะคุณมัดเห็นคุณแม่แบบอุ้ย
ลุ้นนะคุณแม่ ลุ้นนะคะตื่นเต้นนะตื่นเต้นแทนคุณมัดล่ะคะฟัง
ตื่นเต้นไหมเพลงนี้เป็นไงบ้าง

รู้จักค่ะเป็นเพลงที่ใช้เปิดตัวมัดทุกเวทีค่ะ

เป็นความบังเอิญแต่ทำไมวันนี้รู้สึกตื่นเต้น

คุณมัดไม่ได้ร้องเพลงเป็นอาชีพมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
น่าจะ สี่ปีอะค่ะ

คือไม่ได้ไม่ได้เดินสายนักร้องอาชีพอีกเลยอะค่ะ ครับ

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณมัดครับตัวช่วยล่ะครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ทางครอบครัวก็เป็นเสียงเดียวกันนะครับ
แม่ก็บอกไม่ต้องสามีบอกไม่ต้องนะฮะ

เอาละครับถ้าพร้อมก็ขอให้โชคดีนะครับ
เพลงที่หนึ่งครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ
กี่ปีให้รอเราพี่

ร้อง อดทนตั้งนาน
รอสุขดังฝันเป็นคู่ครอง
เพราะความรักที่คอยไม่ปอง
พ่อเนื้อทองของฉัน
สักกี่ปีให้รอตรงนี้ก็รอไว้
ก็รอมาแล้วตั้งมากมาย
จะรอเรื่อยไปให้เธอสงสาร
โปรดจงเห็นใจ อย่าตัดเยื่อใย มีต่อกัน
เพราะความรักที่คงมัน
ไม่พันไม่แผลแม้สักนาที
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจสุดหัวใจ

ครั้งใด ยังส่งใจไปหาทุกที
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ
เปี่ยมล้นข้ามปี
เธอจ้าเธอฟังให้ดี
รักที่มีให้เธอผู้เดียว
จะสักกี่ปี
จะรอรอพี่จนหมดลม
จะรอความรัก

รอแม้นานมก็ยังแน่นเหนียว
ไม่เคยสนใจชายอื่นคนไหน

รักแต่พี่ด้วยใจเด็ดเดี่ยว
รักคนเดียว
น้องจึงต้อง รอ
ค่ะ ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง